คุณผู้ชมคะวาเลนไทย
รู้สึกว่าจริงถ้าต้นวันค่ะถ้าคุณผู้ชมได้เปิดสไลด์ฟีดดูข่าว
มีแต่ข่าวคนตีกันคือแฟนตีกัน
ผู้ชายดักตีแฟนวันวาเลนไทยทอมไลฟ์ซ้อมแฟนวันวาเลนไทย
ล่าสุดนี่ค่ะเมื่อวานนี้เช้าตรู่เลยคนร้าย
ใช้ปืนยิงถล่มร้านซ่อมจักรยานยนต์หึงหวงอดีตภรรยาค่ะ
เพราะว่าอดีตภรรยาของตัวเองไปติดพันธุ์เจ้าของร้านซ่อมจักรยานยนต์
นี่มันวันวาเลนไทยวันแห่งความรักนะคะ
สีอาจจะแดงเหมือนกันแต่มันไม่ใช่สีเลือดนะคะ
มันคือสีของหัวใจสีแดงที่เต็มไปด้วยความรักอะ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมเขาได้รับแจ้งเหตุนี้มาค่ะว่า
มีคนบุกยิงถล่มอู่ช่างแมวที่ตำบลสนามจันทร์
พอตำรวจลงไปพื้นที่ที่เกิดเหตุก็เจอปลอกกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร
กระจายเกลื่อนสิบสองปลอกเลยนะคะนี่นี่ขนาดแบบนี้ค่ะ
ไปถามนายสัญญาเทศถันหรือว่าช่างแมวนี่แหละ
เขาบอกว่าตีห้าครึ่งกำลังนั่งโก๊งเหล้ากับเพื่อนอยู่หน้าบ้านเลย
ประมาณสักสี่ห้าคนได้หนึ่งในนั้นมีผู้หญิงวัยสามสิบปีคนหนึ่ง
ที่มาติดพันช่างแมวด้วยก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันอะ

ระหว่างนั้นมีรถเก๋งแบบนี้ค่ะนิสันจุ๊กสีขาวมาจอดหน้าบ้าน
มีผู้ชายสองคนที่นั่งมาในรถพอจอดปุ๊บนี่ลงมาเลยสองคน
แต่ไม่ได้ลงมามือเปล่าค่ะลงมาพร้อมกับปืน
พอผู้หญิงที่มาติดพันธุ์ช่างแมวเห็นเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปในร้านเลย
ผู้ชายที่ลงมาจากรถก็วิ่งตามเข้าไป
แล้วก็เอาตัวผู้หญิงคนนี้ไปขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
แต่ทีนี้ก่อนที่จะหลบหนีไปเนี่ยเห็นจังหวะใช่ไหมคะ
เปิดกระจกรถยิงรัวเลยค่ะสิบนัด
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น
ซึ่งตำรวจเขาก็บอกว่าจริงแล้วไอ้กระสุนปืนที่เจอในที่เกิดเหตุ

มันใช้สำหรับอาวุธปืนที่เคยใช้ในราชการนะ
เอาอีกแล้วแล้วมันมาได้ยังไง
แต่เบื้องต้นมูลก่อเหตุแรงจูงใจก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการหึงหวงนั่นแหละ
คือนายทาดาโคจรานนท์อายุสามสิบห้าปี
ส่วนเพื่อนชายอีกคนนึงยังไม่รู้ชื่อแต่เนี่ยคือนายทาดา
นายทาดากับผู้หญิงวัยสามสิบปีที่ชื่ออ้อมเนี่ย
เขาเคยอยู่กินกันมาเป็นสามีภรรยามีลูกคนหนึ่งด้วย

แต่ว่านายทาดาไม่ยอมเลิก
ทีนี้นางสาวอ้อมผู้หญิงเนี่ยก็หนีออกจากบ้าน
นายทาดาก็พยายามตามหาตลอดเลยนะว่าหนีไปอยู่ที่ไหน
จนมารู้ว่ามาติดพันธุ์นายสัญญาหรือช่างแมวเนี่ย

ที่เห็นอดีตภรรยาที่ตัวเองยังรักอยู่ไปติดพันคนอื่น

ทีนี้พาไปดูร้านที่อู่ของช่างแมวกันหน่อย
ที่ริมถนนยิงเป้านะคะ
เขาก็บอกว่าร้านนี้เนี่ยจริงแล้วเป็นที่รู้จักกันดี
เพราะเป็นร้านแต่งรถชื่อดังของจังหวัดนครปฐม

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ก็เห็นรอยกระสุน
ในร้านมีร่องรอยถูกยิงตามฝาบ้าน

ตอนเกิดเหตุเนี่ยปืนที่เขาเห็นน่ะ
ลักษณะอย่างที่คุณผู้ชมที่เห็นที่เราทำกราฟิกให้ดู

มันหาซื้อได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกโชคดีนะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครตายไม่มีใครเจ็บ

เขาก็มาตามแฟนเขาแหละแฟนเก่าเขาเขาก็มาเที่ยวมาอะไรก็อยู่กับพวกผมอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีอะไรก็หึงห่วงกันแหละเขาก็เลิกเลิกกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาเขาเคยขู่
ไม่ไม่มีไม่มีก็คือเขาก็คุยกันดีแหละ
ก่อนหน้านี้ก็คือเขาคุยกับเราคุยดี
คุยก็พูดเพราะพูดจาดีไม่มีอะไร
ก็วันนี้ก็มาก็ผมนั่งข้างนอกเขาก็มามาถึงก็ถามว่าเอออ้อมอยู่ไหนเขาบอกอยู่ข้างใน
เขาก็เตะผมใช่เขาเอาปืนแบบเอ็นบอกว่าจ้อผมบอกว่าให้มอบลงให้หมด
แล้วเข้าไปเขาก็ชากออกมาแล้วก็มีปัญหากัน
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็เข้าไปก็ซาดเลย
แล้วก็ลากอ้อมขึ้นรถไปเลยก็หายไปเลยประมาณนี้ ครับสองกระบอกกับสองคนครับแค่นี้ดีกว่า

ข้อกล่าวหาในทาดาแล้ว ข้อกล่าวหาคือร่วมกันพยายาม

ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และไม่มีเหตุอันควรแก่พฤติการ

เข้าไปในเคหสถานเวลากลางคืนด้วย

กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่

อยากจะยิงใส่บ้านคนหรืออยากจะยิงใส่คน